มาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่สองครับ กรรมการณรงค์รวมจิต กรรมการธนดลอยู่เบิก และกรรมการสัญญารัตน ภัยวงศ์มีความเห็นเหมือนกันครับให้ฝ่ายแดงทาคูมะ สี่สิบแปด แล้วก็แสนชัยน้อย สี่สิบเก้า ครับ ครับ พลิก อะฮะโอ้โหลุ้นกันสนุกเลยนะ คู่เมื่อสักครู่นะ
ทุกยกพลิกไปมาครับ ครับส่วนคู่รองการถ่ายทอดสดเนี่ยเคยใช้บริการกัน มาล่าสุดนี่เพิ่งเจอกันมาที่ราชดำเนินนะครับวันนั้นมุมแดงชนะ เห็นว่าฟันฟันศอกคู่ชกเข้านี่เย็บไปแปดเข็ม ครับ ก็พลิกล็อกอีกครับ ครับ
ส่วนคนที่เคยแพ้มาบอกกับผมนะครับ
วันนี้กะมาล้างแค้นเต็มที่

เดี๋ยวดูครับว่าทำได้ไม่ได้นะครับ
คู่นี้ดุเดือดแน่นอนวิทยามา
ฝ่ายแดง มวยเข่ามือตะขอ เกี่ยวเสียบเหนียวล็อก
เข่าเขาคือเพชรสกลต่อหลักสอง ฟัดกับฝ่ายน้ำเงิน
มวยอำมหิตแข้งอาบยาพิษ ลุกฟาดล้างผลาญไม่มีถอย เขาคือ ยอดขุนพลวอยืนยง มวยรองคู่เอกของเราวันนี้ครับ

ชื่ออนุสรพิมพ์เนียมอายุสิบเจ็ดปี

แพ้ ยี่สิบห้า เสมอ หนึ่งครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนยอดขุนพลวอยืนยง
ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดขุนพลวอยืนยง

เพชรสกลต่อหลักสองที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

ขณะที่น้ำเงินนี่มีป๋าเสริมสอธนิกุลนะครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับยอดขุนพลครับ

คู่นี้ล่าสุดเจอกันมาไฟ่กันมาที่ราชดำเนินนะครับ

พลิกล็อกแล้วมาขาดลอยช่วงท้ายๆนะครับ

คู่นี้ดุเดือดแน่นอนครับ ครับ
ส่วนผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ
อาจารย์ธนดลอยู่เบอร์ครับ

ต่อหลักสองคุณภาพสูงเหลือเกินนะ

น้ำเงินคือยอดขุนพลวอยืนยง

เมื่อสักครู่พี่ปะคู่ของแสนชัยน้อยกับทาคุมะสาม

บางคนบอกให้อยู่ไม่ได้ต้องไป

แถวบ้านบอกเปิดตูดหนีเลย เปลี่ยนมุมเปลี่ยน เปลี่ยนมุม

หน้าตู้กิ้งก้างมาบอก

ข้ามเลยใช่ไหม ข้ามเลยกีสระบุรี

นี่แหละยอดมวยไทยรัฐนะนะ ไม่ได้

สายได้

ขวาก็ดีเท่านั้นเองอย่าไปเสมออย่างเดียว

อันนี้เป็นรองคู่เอกในวันนี้
แล้วท่านผู้ชมครับคนที่หันหลังกางเกงสีแดงนะครับ

จากหนองคาย หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์เท่ากัน

แต่เมื่อก่อนก่อนการชกไปถามไปไปสืบ
เป็นไงเป็นไง สองดีมากพี่ปะ
อย่าไปบอกใครเล่นไปเลย

ให้รู้แต่เราสองคนพอนะ

นี่ติดตัวนะ นี่เพื่อนร่วมค่ายในช้างเล็กนะ มีโปรแกรมยัง
มีรายการนัดใหญ่เลยวันที่สิบสี่กันยา

สิทธิ์ของประธานเอกบางไทรโอ้โห

แก้มือกันอีกครั้งนะ ดูดิครั้งเนี้ย
ดูว่าจะลดสถิติคู่อภิเดชเดชฤทธิ์ได้หรือเปล่า

ชิงจังหวะกันอยู่นะ

หนทางไปเส้นชัยนี่ยังอีกไกล

หนามย่อกับหนามบ่งเลยคราวที่แล้วโดนศอกใช่ไหมอ้าว

คราวที่แล้วศอกผมไงครั้งนี้เอาศอกคืนเลยไง

แลกกันแบบว่ามวยคู่นี้เจอมาแล้วไม่ต้องดูเชิงให้เสียเวลาครับ ครับ
ยกแรกก็ เล่นกันเจ็บไปนะพี่ชัยนะ
แม่ระวังต่อยไปต่อยมาจะไม่ครบห้ายกนะครับดุเดือดแบบนี้ครับ
แฟนมวยนี่กระพริบตาไม่ได้เลยนะครับมวยคู่นี้หนักแรงทั้งคู่นะพี่ชัยนะ
เพราะมีความแค้นครับฝังอยู่ในใจครับ
ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับมอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อก หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางตามต่อยกที่สองครับ
อาจจะชกไม่ครบห้ายกก็ได้นะครับคู่นี้พอออกอาวุธใส่กันหนัก
หนักทั้งนั้นเลยครับประเภทเจ็บจริงเล่นจริงเจ็บจริงเลยนะครับคู่นี้
ถึงการฟิตซ้อมต่างนี่นะฝ่ายแดงนี่ได้เปรียบแน่นอน

แต่ถ้าน้ำเงินนี่เขาซ้อมมาวันนี้สัก เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ

ถ้ามา เจ็ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้มาสู้เต็มตัวนะแล้วมาหนักๆแบบ
เวลานี้นี่ทีมงานเขามาบนล็อกนี่เขามาสู้เต็มตัวเลยนะ
สู้เต็มที่เลยถึงเงินเลยนะตอนนี้ ใช่
ภายในเวทีมวยสตูดิโอลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
อยากจะเอาคืนกับเขาแล้วแพ้พลิกไปครั้งนี้ขอเลยอะ
ตอนนี้ราคาเกาะติดสถานการณ์กันตลอดนะครับ
ไม่ห่างไม่ไปไหนเลยครับ

คุณชี้ซ้ายผมก็ชี้ขวาคุณชี้ขวาผมก็ชี้ซ้าย

ฟรีดิแข้งนี้

ผมว่าต้องไปลุ้นกัน สี่ห้า แล้วครับคุณผู้ชม
ความเก๋าเกมต่างเนี่ยน้ำเงินไม่เสียเปรียบนะ

ถ้าสังเกตคู่นี้นะถ้าออกหมัดนี่หมัดคืนนะถ้าศอกศอกคืนเลยนะ
มันทันกันไปหมดไงพี่ป่ามันเคยชกกันมา

ขวาด้วย ให้ดูไปดูมา
คล้ายคลึงกันเลย อ่า ทรงจะคล้ายกันเลยนะ ถ้าดูข้างๆนะ ข้างๆนี่เหมือนเลย
ความหล่อเพชรสกลกับกิ่งซางเล็กขึ้นมาสิบเก้านี่แย่งกันรอง
เอาละอย่างนี้เกมสนุกแล้วครับเวลานี้
มันต้องมีคนเปิดสักคนนึงแบบนี้
พยายามเจาะยางนะเพชรโอเจอหมัดเจอแข้งตัด
เอาดูฮุกซ้ายตามด้วยหนึ่งสองตัด เจาะยางตลอดนะเจอแล้วมีอาการนะ
ซ้ำรอยหรือเปล่าซ้ำรอยหรือเปล่านี่ไง รอบวกรอบวกรอบวกพี่ปะโอ้ยพยายามสวนศอก
เดี๋ยวต้องมีในเดี๋ยวต้องดูในด้วย
นิ่งแน่นได้ดีเหลือเกินนะออกอาวุธของไอ้เจ้าเพชรสกลวันนี้
ออกเนียนออกแน่นเลยออกคมเลยนะ
ยกสอง รองคู่เอก

เอาละทรงเดิมหรือเปล่า

เสียวศอก เพชรสกลนี่ดูเข่งขึงมาเลยนะวันนี้

เพราะนอกไม่ได้นอกโดนเยอะ

ใช่ถ้าอยู่ข้างนอกมันโดนเยอะไงมันเห็นแล้วนี่
ยืนระยะนี่ต้องมั่นคงด้วยนะแข้งขวาเตะ

แล้วลูกนี้เกี่ยวแล้วพับนี่ฟรีเลยนะสองแข้ง

ครับมวยรองคู่เอกเนี่ยผ่านมาครับสองยกโอ้โห

ลงไปข้างล่างเวทีแล้ว ครับ

ในขณะที่ยอดขุนพลยังดูสงวนท่าที่อยู่เล็ก

สถานการณ์นี้น่าจะเข้มข้นขึ้นแล้วนะครับ

หมัดเสี่ยงศอกอันตรายเยอะ กันอยู่ยังเบียดกันอยู่

ตอนนี้ต้องต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมแล้วนะยอดขุนพล

นิ่งมารอนี่ไม่ได้การนะครับตั้งรับแข้งขวาเตะ

มายังเน้นศอกอยู่นะครับเพชรสกล

เหมือนกับมีความมั่นใจสูงนะยอดขุนพล
เปี้ยงแข้งขวาติดบัง
ก็กล่าวว่าถ้าเข้าในได้ตัวเองมั่นใจเลยนะ
เงินมันยังเข้าไม่ได้ยังหาทางเข้าไม่เจอไงยังหาประตูเข้าไม่เจอ ข้าง นอกนี่เพชรสกลดูสดใสเลยนะ เจอหมัดศอกขวานี่คอยรบกวนตลอดนะยัดไส้ยัดไส้ แลกเข่าวงในตีกันไม่ได้ไม่ถนัดนะครับ เตะขวาต่อยขวาลูกคู่สวยงามครับยอดขุนพล ตีนขวานี่ใช้ ตีนขวานี่ ใช้ได้ทั้งคู่เลยนะ แข้งขวา นี่โต้ คืน

ไล่แขน ยัดไส้

อ่าอย่างนี้อย่างนี้เบียดอย่างนี้ถือว่าเบียดเลยอ่า
ดูไม่ออกแข้งขวาเตะติด

ยอดขุนพลตัดล่างแล้วขึ้นบน
รอจังหวะสองรอสวยเลยนะครับ
รอบวกด้วยแล้วออกก่อนด้วยเนี่ย
กว่า อ้าวอ้าวอ้าว ชุดนี้ทำได้สวยเลยนะครับ เจอไปหนึ่งสองแทงเข่าซ้ายเข้าไป

ที่มุมน้ำเงินเลยเพชรสกลบอกไม่มีอะไรลูกนี้
ประมาณบอกยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไร

ลายพาดกรเลยสองแข้งติดเลยสวยงามเลย
สะอึกสะอื้นสะทกสะท้านเลยนะ
สะดุ้งด้วยนี่ สวยเลย
ทันควันเลย โอ้โหดูครับ

เอาแลกศอกแลกศอก

ความหลากหลายนี่อยู่ที่เพชรกลเลยนะ

มวยอย่างนี้ขึ้นอยู่ที่การฟิตซ้อมนะผมว่านะ

ขยับเดินไว้ตั้งกำแพงคา

ราคาไว้แบบนี้มันไม่มีใครตีได้เลย ยังต้องเป็น
พยายามต่อครับยอดขุนพล

เป็นมวยชกยากไปเลยพี่ป่าเพชรสกลวันนี้
ฝีมือเลยนะ ไล่แขน เออ
ไล่แขนไปเรื่อยนะครับเพชรสกล

เสียหลักเสียหาย ลูกนี้สวย

ครับมวยรองคู่เอกของเรานี่ผ่านมาสามยกแล้วครับ
ฝ่ายยอดขุนพลนี่มาเดิน ไล่แล้วครับ

เพชรสกลโดนถึงสะดุ้งเลย
แล้วครับแลกเอาคืนบ้าง

ความมันก็บังเกิดนะครับแบบนี้
วัดกันนะครับไปปลายใครหมดก่อนนี่เป็นเรื่องแน่นอนนะครับ
ตามต่อยกที่สี่ครับว่ากันว่ายกนี้เป็นไฮไลท์ของมวยไทยสมัยนี้
รองคู่เอกยกที่สี่ครับแดงเพชรสกลต่อหลักสองน้ำเงินยอดขุนพลวอยืนยง
ลูกหนักนี่อยู่ที่น้ำเงินเข่าในน้ำเงินดูดีเลยนะครับ
แต่ลูกจุกจิกแล้วเป็นมวยชกยากไปเลยวันนี้เพชรสกล มาด้วยความมั่นใจด้วยนะครับ
แดงเพชรสกลต่อหลักอ้าว ล็อกนี่ต้องลูดขึ้นมาเลยนะ
ต้องรูดขึ้นมาเลยถ้าไม่รูดนี่เรียบร้อยเลยนะครับ
เช่นเดียวกันเอามามีศอกมาสลับสลับวงใน เอาพลิกหักเทแล้วแทงด้วย
ต้องได้ลูกนี้แหละครับยอดขุนพลต้องเปิดเกมแล้วต้องขยับ
ยอดขุนพลโอ้โหเด้งตีโชว์เลยลูกนี้สวยงามเลย
มันอยู่ที่ว่าจะแรงได้ตลอดหรือเปล่า
เพชรสกลนี่ไม่ได้ตกใจด้วยนะ
เปิดเกมแล้วครับในช่วง กลางยกที่สี่สวนคืนตลอด
เนี่ยต้องจี้ติดในแบบนี้ยอดขุนพลน่ะ ต้องติดในแบบนี้
เจอหมัดซ้ายลูกนี้เข้าไปเต็มเลยนะ

เจอเข้าไปลูกนี้นี่ชะงักเลยนะครับ
ก็ถึงบอกมวยไทยอย่าไปเตะหลุดไงพี่ป่า
ถ้าเตะหลุดแล้วมันจะโดนสั่งสอนไง

ติดมาดักแทงไล่แขน

แก้หนึ่งสองไม่ได้พี่ป่าเจอจิ้มจิ้มแล้วออกตีนจิ้มจิ้มแล้วออกตีนยังแก้ไม่ได้
ชุดใหญ่เลยนะครับชุดนี้ ใส่สูทนั่งเบนซ์ด้วยสิ ใส่สูทไหม โอ้สบายไปเลย
เจอศอกเข้าไปอีกนี่ โดนศอกเข้าไปอีกแล้วแก้ไม่ตกปากเจอเลยพี่ปาก
ยอดขุนพล แต่ก็มีความพยายามนะยังพยายามต่อนะ
แดงก็อย่าไปหยุดแล้วกัน ยิ่งแก้ยิ่งยุ่งเลยแดง เอ ทีมงานสั่งเดินอย่างเดียวเลย
เดินให้ไวเดินให้รีบเดินแล้วออกอาวุธ นี่เจอแทงขวา ค้ำยัน จะมาจับในตีนี่ลำบากแล้วครับเกม ตีตียากแล้ว ออกอาวุธนี่แดงเห็น
สารภาพเลยครับในช่วงปลายนี้เอง

หมัดขวา เต็ม เต็ม นะ เจอเต็มเต็มนะ หมัดนี้ มายัง ไงนี่ รัดต่อยเลยนะ

ยังตียังตีอยู่ยังตีอยู่ยังเฮอยู่ยังเชียร์อยู่ยังแรงอยู่
ยอดมวยไทยรัฐออกอาวุธดอกเดียวนี่สถานการณ์กลับตาลปัตรได้นะท่านผู้ชม ไปล้อเล่นไม่ได้นะยอดมวยไทยรัฐเนี่ยหมัด เดียวแข้งเดียวพลิกล็อกมากันเยอะ แล้ว อ่า แต่ว่า มา เจอพวกประเภทค่าย
มาตรฐานอย่างนี้นี่ไม่ยุบไม่ย่นนี่ก็ลำบากแล้วครับ หมดยกเออหมดยกสี่ ครับ มวยรองคู่เอกเราผ่านแล้วครับสี่ยก
โอ้โหนี่ครับทางด้านเพชรสกลเนี่ยสับศอกเข้าไป ทางด้านแสน
แสนชัยไอ้ยอดขุนพลก็ต่อยเตะหลุดครับโดนหมัดเข้าไปเต็มหน้าเลยครับ ครับ โอ้โหนี่โดนหมัดครับเป็นชุดเลยมาเป็นชุด มาเป็นยาตำไปหลุดไปหลวมนี่ไม่ ดีนะพี่ชัยนะ อ่า
หลวง ครับ ชุดใหญ่เลยนะครับใส่

อืม แม่

โดนหมัดหลายชุดครับ
เวลา นั้นเราเข้ามวยจะเสียเสีย จังหวะหลวมทีใด ครับอ่า
โดนหมัดทุกทีครับทางด้านยอดขุนพลครับ

ยก สุดท้าย นี่จะซัดให้ ย่อหน้าเลย ต้องต้องเร่งแล้วครับ

กับศอกเท่านั้นถึงจะทัน

ที่ย่นเวลาได้จากสามนาที

แต่พอเกาะในแบบนี้เข้าข่ายชกยากเลย
งเพชรสกล นี่มวยเนี่ยมันอยู่ที่ค่ายมวยนะ ค่ายมวยมาตรฐานกินดีอยู่ดี ใช่ ซ้อมถึง
ไม่ต้องห่วงนี่พละกำลังคงเส้นคงวาเนี่ย
แล้วนักมวยถ้ากินดีอยู่ดีซ้อมถึง
กำลังใจก็ดีด้วยนะ แต่ว่ายังความมั่นใจมันมีไง ยังเสียวอยู่ ก็ยังมีเสียวนะ
อาวุธมวยต่างของไอ้เจ้ายอดขุนพลเนี่ยถือว่าอันตรายรุ่นพี่น่ะ

แต่จะติดช้าไปนิดนึงเวลาโดนอาวุธแล้วแกจะรับเลย
แต่เสียวมันเสียวไม่สุดไง ถ้าเสียวสุดนี่ทำไมมันต้องนับไปเลย
ตั้งรับเลยออกลีลาเลยนะครับตอนนี้ ออกสวยงามเลยไง ยับยับ
แล้วก็ขวาตัดล่างยับยับยับแล้วขวาตัดล่างดัน

ศอกเนี่ยเป็นอาวุธที่แบบทางยอดขุนพลนี่ยังแก้ไม่ตกเลยนะ

ถ้าวันนี้แดงชูมืออีกนี่เข้าข่ายแพ้ทางไปแล้วนะพี่ป่านะ

แต่ต้นๆขึ้นมานี่ถึงเงินนะบรรดาพี่น้องแฟนมวยในเวทีเนี่ย ชี้ไปชี้มา พอ

เพราะมันสองยกสามยกนี่เล่นกันถึงเงินเลยนะ
ประโยชน์ประโยชน์ท่าพระ แฟนประจำ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
เจ้าบะบ้านหมอเนี่ยว่ามวยอย่างนี้ผมชอบ

เอาดูขยับเดินแข้งขวาสาด รอเลยออกลีลาเลยนะครับ
มีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงท้ายเกม หยุดละ
แฟนบอลตัวเล็กท่านผู้ชมครับเตรียมพร้อมเชียร์และส่งแรงใจอีกครั้งกับ
ศึกฟุตซอลไทยแลนด์ไฟว์ สองพันสิบหก ที่ทีมชาติไทยจะได้เจอกับอีก สาม ทีมระดับนานาชาติครับ
ไม่ว่าจะเป็นอีรานคาซักสถานแล้วก็ญี่ปุ่น
เริ่มวันนี้เลยนะครับเวลาหกโมงเย็นไทยกับญี่ปุ่น
อาทิตย์ ยี่สิบเอ็ด ไทยกับอิหร่านและอังคาร ยี่สิบสาม ไทยกับคาซัคสถานเวลาทุ่มครึ่ง
ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี

ร่วมเป็นกำลังใจให้ทีม โอ เอช โอ ราชมงคลล้านนาพิษณุโลก
ตัวแทนประเทศไทยสู้ศึกกับ สิบหก สโมสรชั้นนำในเอเชีย
ถ่ายทอดสดจากประเทศเมียนมาครับระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม
เชียร์นักกีฬาไทยเปิดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ
สงบหมดยกสุดท้าย
ก็คงจะแฟนทางบ้านดูเลยคงจะให้คำตอบตัวเองได้นะนะ

ก็เชื่อว่ากรรมการทั้งสามคนคงจะเห็นเป็นทิศทางเดียวกันแล้วครับแบบนี้ อืม
แดงครับ เพชรสกลต่อหลักสอง สกลครับ

ต่อหลักสองนะครับชนะคะแนนยอดขุนพลวยืนยง
รองคู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันนะครับ